คุณผู้ชมคะเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติเป็นปีที่ เก้าสิบห้า
สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากาลยานิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์นะคะ
ทางด้านกระทรวงวัฒนธรรมก็มีการจัดคอนเสิร์ตขึ้น
เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติแล้วก็เผยแพร่พระเกียรติคุณ
ที่มีต่อวงการดนตรีคลาสสิกของไทย
โดยจัดขึ้นที่สมาพันธรัฐสวิตและสาธารณรัฐฝรั่งเศส
ติดตามพร้อมกันจากรายงานนี้นะคะ
เสียงเปียโนพริ้วไหวสะกดผู้ฟังทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ
จากการบันเลงเปียโนสี่มือ

นักเปียโนชื่อกล้องชาวฝรั่งเศส

ที่กำลังโดดเด่นในวงการดนตรีคลาสสิกระดับโลก

กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์

ณ นครเจนีวาสมาพันธรัฐสวิส
ซึ่งกระทรวงวัฒนธรรมโดยกรมส่งเสริม
กระทรวงวัฒนธรรมจัดขึ้นร่วมกับหลายหน่วยงาน
เพื่อเฉลิมพระเกียรติในสถานที่ที่ทรงเคยพำนัก

ให้ชาวสวิตยุโรปไทยรวมทั้งผู้ที่เคยมีโอกาสถวายงาน
รำลึกถึงพระกรุณาธิคุณที่ทรงก่อตั้งกองทุนส่งเสริมดนตรีคลาสสิกขึ้น
จากพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ตั้งแต่ปี สองพัน
จนทำให้มีมาตรฐานทัดเทียมกับนานาชาติได้ ในเมื่อเรามาเผยแพร่พระเกียรติคุณพระองค์ท่านเนี่ยทำให้เห็นว่า นอกจากพระองค์ท่านยังเป็นผู้มีคุณูปการในประเทศไทยแล้ว ในประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยพระองค์
ประทับอยู่นี่สมัยที่ท่านยังทรงพระเยาว์นะคะตลอดจนเจริญเติบโตมาเนี่ย ก็เป็นที่รู้จักในสวิตเซอร์แลนด์ ก็ดีใจนะคะที่มาในครั้งนี้ได้พูดคุยกับผู้คนที่นี่ ทุกคนได้เอ่ยถึงพระองค์ท่านทำให้เราฟังแล้วเราก็มีความสุข
ที่แม้แต่คนต่างชาติยังระลึกถึงพระองค์ท่าน
ในฐานะที่เราเป็นคนไทยรวมทั้งคนไทยที่มาดูในวันนี้ด้วยเนี่ย
ก็ต่างทราบซึ้งในพระกรุณาธิคุณของพระองค์ท่านเป็นอย่างยิ่งค่ะ
นายภูมินับเป็นหนึ่งใน เจ็ดสิบสอง คนของนักเรียนทุน
ที่ได้รับพระกรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้
เพราะพระองค์ไม่เพียงเป็นผู้ให้ทางการศึกษา
แต่ทรงเป็นแสงนำทางให้ประพฤติตนเป็นคนดีด้วย
ท่านได้ให้การศึกษาได้ให้ข้อคิด
ได้เป็นเหมือนบุคคลในชีวิตหลักที่เรายึดคำสั่งสอน
ยึดเป็นกำลังใจทำให้เรามีแรงผลักดันได้จนมาถึงทุกวันนี้และสิ่ง
พระองค์ท่านสอนภูมิเสมอคืออย่าเป็นนักเปียโนอย่างเดียวแต่ว่าเราต้องเป็นคนดีของสังคมแล้ว ตัวเองต้องเป็นคนไทยด้วยครับ
ไม่ต่างจากนักดนตรีของสถาบันดนตรีกรยานิวัฒนา
ทุ่มเทกับการแสดงดนตรีคลาสสิกเพลงพระราชนิพล
อวดสู่สายตานานาชาติ

และสาธารณรัฐฝรั่งเศสอีกด้วย
สมดังพระปณิธานที่นำทางให้เห็นถึงวิถีความสำคัญ
ของการร่วมใจกันพัฒนางานด้านต่าง
โดยเฉพาะศิลปะวัฒนธรรมของชาติให้ยั่งยืน
ซึ่งเป็นที่ประจักษ์ต่อทุกภาคส่วน
และผู้ที่เคยมีโอกาสถวายงาน
พระกรุณาธิคุณที่เปรียบดั่งแสงหนึ่งคือรุ้งงาม
จะยังคงตราตรึงไม่จางหายไปจากใจของทุกคน

จริยาสิริสันพงศ์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
ว่างดงามเพียงใด